เอาละครับคุณผู้ชมช่วงนี้การไฟฟ้านครหลวง
เขาพาสื่อมวลชนไปดูอะไร

โชว์อุโมงสายส่งไฟฟ้าแรงสูงใต้ดิน
เพราะว่าก่อนหน้านี้เราอาจจะเห็นสายไฟระเกะอากาศ
ถ้าย้ายลงใต้ดินโดยเฉพาะในย่านธุรกิจ
ประสิทธิภาพในการจ่ายไฟฟ้าจะดีเหมือนเดิมอย่างไร
ติดตามได้จากรายงานเลยครับ
การไฟฟ้านครหลวงเปิดให้สื่อมวลชน
เยี่ยมชมอุโมงสายส่งไฟฟ้าใต้ดิน
ขนาดแรงดัน สองร้อยสามสิบ กิโลวัตต์เป็นครั้งแรก
โดยอุโมงนี้มีความยาว เจ็ด กิโลเมตร
อยู่ลึกลงไปใต้พื้นดินกว่า สามสิบ เมตร

ระหว่างสถานีต้นทางบางกะปิถึงสถานีต้นทางชิดลม
เป็นหนึ่งในอุโมงสายส่งไฟฟ้าแรงสูง

ที่รองรับความต้องการไฟฟ้าในย่านธุรกิจสำคัญ
ใจกลางกรุงเทพมหานคร

การลงทุนอุโมงเป็นการลงทุนที่ค่อนข้างแพง
เพราะฉะนั้นเราจะลงในจุดที่เราเห็นว่า
มีความจำเป็นสูงสุดเท่านั้น
ในจุดที่เรามีสายส่งของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเดิมอยู่แล้ว
เราก็จะมีการบรรจบในบริเวณใกล้นั้น
เพื่อลดค่าใช้จ่ายส่วนนี้ครับ
ระบบตรวจสอบและวิเคราะห์ข้อมูล
เพื่อช่วยให้การบริหารจัดการควบคุมแรงดัน

มีประสิทธิภาพและความปลอดภัย
รองรับการขยายตัวของภาคธุรกิจอุตสาหกรรม